ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปที่ตุรกีกันก่อน

มีการจัดการประชุมระดับโลกที่ชื่อว่า
ครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ นครอิสตันบูล
ของตุรกีนะครับเพื่อเป็นการร่วมกัน
หาแนวทางในการประหยัดพลังงานนะครับ
แล้วก็ให้เป็นไปทิศทางเดียวกันทั้งโลก

ใช้พลังงานที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณกมลวันการีพัฒน์
รายงานมาจากประเทศตุรกีครับ
การประชุมครั้งนี้มีผู้นำด้านพลังงาน

รวมไปถึงประเทศไทยเข้าร่วมประชุม โดยปลัดกระทรวงพลังงานก็ได้ร่วมในเวทีอภิปรายครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับใจความ

โดยมีการนำเสนอผลการศึกษาขององค์การพลังงานโลก
และเป็นเวทีหารือระหว่างผู้นำด้านพลังงาน
ทั้งในส่วนของภาครัฐบาลเอกชนและนักวิชาการกว่า หนึ่งหมื่น คน
เพื่อให้ตัวแทนแต่ละประเทศได้หารือกันในประเด็นใหม่
และปัญหาสำคัญที่อุตสาหกรรมพลังงานต้องเผชิญ
อาจจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
หัวใจสำคัญในการประชุมครั้งนี้

ควบคุมระดับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก

และคาดว่าแนวโน้มการใช้พลังงานเชื้อเพลิงในอนาคต

พลังงานฟอสซิลจะมีบทบาทสำคัญ
สัดส่วนอยู่ที่ร้อยละห้าสิบถึงหกสิบเจ็ด ของความต้องการใช้พลังงาน

จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจนถึงปี สองพันหกสิบ ค่ะ
นายอารีพงศ์ผู้ชอุ่มปลัดกระทรวงพลังงาน

เป็นการเสวนาในแง่ของการแสวงหาแนวทางความร่วมมือ
ในลักษณะแบบบูรณาการด้านพลังงานในภูมิภาค
เช่นการเชื่อมโยงด้านพลังงานไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ
ซึ่งเตอร์กีเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลาง
ที่จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างอาเซียนกับทางยุโรป
ในเรื่องของพลังงานและเป็นศูนย์กลางของด้านพลังงาน
มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันที่ประเทศอาเซียนเอง

และทำให้พลังงานของเราเนี่ยสามารถที่มีราคาที่ถูกต้องถูกลงไปได้
แล้วก็จะทำให้เป็นจุดที่การลงทุนของประเทศต่างๆเนี่ย
ยังสนใจกลุ่มประเทศอาเซียนที่ลงทุนในประเทศอาเซียน
นอกจากนี้ยังได้นำเสนอความร่วมมือด้านพลังงานในภูมิภาคอาเซียน
นำร่องโครงการบูรณาการเชื่อมโยงไฟฟ้า
ระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ไทย และมาเลเซีย
เพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขายไฟฟ้า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์
นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านท่อส่งก๊าซในอาเซียน
โดยมุ่งให้เกิดการส่งการ์ดธรรมชาติไปใช้ในประเทศอาเซียนร่วมกัน
และตั้งเป้าลดการใช้พลังงานลงร้อยละยี่สิบภายในปี สองพัน
สอดรับกับนโยบายการขับเคลื่อนภาคพลังงานของประเทศไทย
หลุดพ้นจากการเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ไปสู่รายได้ระดับสูงค่ะ
จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในการกำหนดทิศทาง
การใช้พลังงานให้คุ้มค่าและเหมาะสม
นอกจากนี้นานาประเทศยังจะได้เห็นถึงศักยภาพ

ในการกำหนดทิศทางความมั่นคงด้านพลังงานร่วมกัน
กมลวรรณการีพัฒน์รายงานจากนครอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะ